เนี่ยท่านนำศิลปินเชียงรายมาหลายต่อหลายคนเลย
เขาบอกว่าภาพนี้สื่อถึงมิตรภาพที่ไร้พรมแดน
คือเป็นภาพของฮีโร่ทุกคนทุกหน่วยงาน

ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนสินจิตรกรรม

นายกสมาคมขัวศิลปะเชียงราย
ก็นำศิลปินจังหวัดเชียงรายกว่า สองร้อย คนเลยนะคะ
มาร่วมกันวาดภาพบนผืนผ้าใบขนาดความกว้าง สาม เมตร
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ในภาพก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของหลายหน่วยงาน
ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ในการที่จะช่วยเหลือทั้ง สิบสาม คนให้ออกมาได้อย่างปลอดภัย
รวมไปถึงเหตุการณ์การสูญเสียนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
นักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการที่เสียชีวิตจากปฏิบัติการครั้งนี้ด้วย
โดยเขาตั้งใจจะใช้ชื่อภาพนี้ว่ามิตรภาพไร้พรมแดน
เพื่อให้เป็นภาพบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของชาวเชียงรายแล้วก็ทั่วโลกค่ะ
อาจารย์เฉลิมชัยบอกเลยนะคะว่าในการออกแบบภาพเนี่ยก็ร่วมกับศิลปินหลายคนนะคะ
ร่างภาพกันเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง
ส่วนวันนี้ก็มีการวาดและมีการร่วมกันลงสี
ซึ่งใช้เวลาในการวาดเบื้องต้นสองวัน
โดยจะเอาไปเก็บเอาไว้ที่หอศิลป์ที่จะสร้างไว้ภายในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนี่แหละ
โดยการวาดภาพนี้อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ
เพราะว่าในการร่างครั้งนี้เรายังร่างฮีโร่ไปอาจจะไม่ครบ
อาจจะต้องมีการวาดแก้ไขเพิ่มเติม
ก็คาดว่าจะใช้เวลาในการตกแต่งประมาณสักสิบวันได้
คิดว่านะรูปเขียนเราเสร็จอยู่แล้วนะภายในสองวันนี้เราระดมกันทั้งวันกลางวันกลางคืนก็คงเสร็จภายในสองวันแต่ว่าเราจะทำเก็บรายละเอียด นะอีกสักประมาณสักสิบวันเพื่อให้ คนมาเที่ยวชมแล้วจะได้เห็น ฮีโร่ต่างๆทุกคนรูปเขียน
ต่างๆที่เราบันทึกรูปภาพที่เหมือนจริงของพวกเขานะทั้งหมดก็จะเป็นให้เห็นถึงการช่วยเด็กนะครับการทำงานของทุกหน่วย นอกจากจะมีรูปวาดแล้ว

ศิลปินชาวเชียงรายก็ลงมือปั้นแบบร่างเป็นเวลาหนึ่งคืน
เพื่อจะเอามาเป็นแบบนำมาปั้นเป็นอนุสวรีขนาดหนึ่งเท่าครึ่งของจ่าแซม
ก็คือสูงประมาณสองเมตรสี่สิบเซนติเมตรค่ะ
ส่วนที่ฐานเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาจะปั้นเป็นหมูป่าตัวเล็ก สิบสาม ตัว
ก็คาดว่าจะใช้เวลาสองเดือนครึ่งนี่แหละค่ะในการปั้น
จากนั้นจะส่งไปที่โรงหล่อที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งช่างรับปากแล้วเรียบร้อยเลยว่าจะหล่อให้ฟรี
ไม่คิดเงินเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว
โดยสถานที่ปั้นอนุสาวรีย์จ่าแซมก็จะปั้นที่โรงปั้นภายในวัดร่องขุนค่ะ
จากนี้อาจารย์เฉลิมชัยก็มีการเปิดตัวโครงการ
ที่จะสร้างหอศิลปะเอาไว้ในบริเวณวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนด้วย
ซึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่เก็บแสดงรูปภาพมิตรภาพไร้พรมแดน
ร่วมกันวาดในครั้งนี้รวมไปถึงปฏิมากรรมภาพวาดต่าง
ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือทีมหมูป่า
ส่วนด้านหน้าหอศิลปะก็บอกว่าจะมีอนุสาวรีจ่าแซมตั้งอยู่ด้วย
คาดว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยจะสามารถสร้างให้แล้วเสร็จภายใน สี่ เดือนค่ะ